เรามาเรื่องของปากท้องกันหน่อยแน่นอน
เศรษฐกิจไม่ดีคนก็ใครชวนเล่นแชร์ก็ไป

มันมีวงแชร์ออนไลน์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

เท้าแชร์เชิดเงินกว่าสิบล้านบาท
เหยื่อแชร์ออนไลน์ร่วมสามสิบคนนะฮะ
ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางไปแจ้งความที่สพทุ่งใหญ่

นางสาวเบนจมาสสุชาติพงศ์ที่เป็นเท้าแชร์
เปิดแชร์หลายวงทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือน
เล่นกันก็มีทั้งแชร์เงินแชร์ทองแชร์โทรทัศน์
แชร์มือถือไอโฟนแชร์รถจักรยานยนต์
แชร์เฟอร์นิเจอร์แชร์เสื้อผ้า
อะไรก็ได้นกนึกอะไรมีหมดเลย
แชร์เครื่องใช้ในครัวเรือนก็มี

เออลูกแชร์เล่นกันร่วมสามร้อยคนคุณผู้ชม
มีทั้งลูกตำรวจ มีทั้งคุณพยาบาลข้าราชการพนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าประชาชน
เอาเล่นแชร์กับนางสาวคนนี้กันหมดเลยนางสาวเบนจมาสเนี่ย

มีลูกแชร์อยู่เขาบอกว่าทั่วประเทศ
ภาคกลางเหนือใต้อีสานมีหมดอะ โอ้โห

เออตอนนี้นะลูกแชร์ที่ตกเป็นผู้เสียหายในแต่ละคนเนี่ย
คือเขาเล่นหลายวงไงบางคนเล่นแชร์เสื้อผ้าใช่ไหม
อยากเล่นแชร์ทองก็ไปสมัครคือเล่นหลายวงพร้อมกัน
แตะวงนั้นแตะวงนี้แตะวงนั้นไปด้วย
กันไปก็เลยแบบตกเป็นผู้เสียหายหลายวงตอนนี้นะ
แต่ละคนศูนย์เงินไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหกหมื่น บาท
รวมกันแล้วเนี่ยประมาณกว่าสิบล้านบาทนะฮะ
หนึ่งในผู้เสียหายก็คือนางสาวจุธาทิพย์จริตงาม
บอกว่ารู้จักกับนางสาวเบนจมาสเท้าแชร์หลายปี
กระทั่งชักชวนไปเล่นแชร์ออนไลน์กันด้วยความที่รู้จัก
เริ่มสนิทกันก็หลงเชื่อตอนแรกเนี่ยแชร์ทุกวงมันก็จ่ายตรงไง
คนได้ก็จ่ายตรงจ่ายครบเขาเล่นมาสามปีแล้วนะ
โอ้โห นานแล้วนะคะ อื แล้ว มันตรงมันจ่ายตรงเวลามาสามปี
แต่พอสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอ๊แชร์นี้เริ่มมีปัญหาแล้วฮะ
เริ่มยืดแล้ว อ่าเท้าแชร์เริ่มอ้าวจ่ายไม่ตรงแล้วครับ
กระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็เลยปิดบ้านอ้าว
แล้วชวนคนในครอบครัวปิดมือถือแล้วหนีไปแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ

ที่เกิดขึ้นในบ้านแชร์มูลค่าก็มากกว่าสิบล้านค่ะเพราะว่าแชร์แต่ละวงก็มีมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแชร์รถ
หมดเลยเพื่อจะให้ ตำรวจดำเนินคดีให้
ให้มารับผิดชอบความเสียหายที่ทำกับพวกเราไว้อะค่ะ อืม

มันก็อาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทีนี้ทางด้านของรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสพทุ่งใหญ่บอกว่า
หลังจากทราบข่าวว่ามีแชร์ออนไลน์ที่ล้มไปแล้วก็สูญเงินกว่าสิบล้านเนี่ย
ก็มีการจะเดินทางเข้าไปแจ้งความจำนวนมากจากเหยื่อเนี่ย
ก็เลยมีการอำนวยความสะดวกให้กับเหยื่อเต็มที่เลย
พร้อมชี้แจงชี้แนะเรื่องของข้อกฎหมายให้ทุกคนรับทราบว่าต้องทำยังไงต่อไป

ส่วนเท้าแชร์ที่หนีไปตำรวจจำเร่งติดตามตัวดำเนินคดี
แล้วก็เอาสืบหาทรัพย์สินหรือเงินสดที่มีเนี่ย
ซุกซ่อนอยู่หรือว่าใครถือครองแทนเนี่ย

แล้วก็มาขายมาเอาเป็นเงินแล้วก็ไปคืนให้กับผู้เสียหายเขาต่อไปนะครับ